คุณผู้ชมฮะไปดูที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
โอ้โหที่นั่นเนี่ยก็มีผู้ที่เสียหายเหมือน
คือเขาจะต้องมีเครื่องนี้เอาไว้เพื่อทำการเกษตรแบบนี้

นี่คือภาพนะ ภาพ จากกล้อง วงจรปิด ที่จับ อันนี้ เขา ขี่เขาขี่ธรรมดา เขาบ่ได้
จับภาพพฤติกรรมของผู้ที่ก่อเหตุเอาไว้ได้
คุณเห็นไหมขับผ่านไปฟิวแล้วหิ้วอะไรไปด้วย

ถอดออกมาแล้วก็ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปเลย
ลักษณะของผู้ต้อง สงสัยเนี่ย เป็นผู้ชาย รูปร่างสูงใหญ่วัยกลางคนสวมเสื้อแขนยาวอันนี้คือเขาที่ เขาที่ธรรมดาเนาะวะนี่
สีน้ำตาลกางเกงขายาวสีดำ
ขับขี่รถจักรยายนยามาฮ่าสแมสสีแดงดำพร้อมกับฮิ้วเครื่องสูบน้ำ
หนีหายไป หลบหนีไปอย่างลอยนวล
ผู้เสียหายครับก็คือนายพีรวัตรเขาเล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวเขาเนี่ยเดินทางไปที่บ้านสวนพื้นที่หมู่เก้าตำบลศรีโคตร
เพื่อให้อาหารไก่และห่านที่เลี้ยงเอาไว้
ก็ไม่ได้พบความผิดปกติอะไรเพราะไปให้อาหารไก่อย่างเดียวไง
ไปให้อาหารห่านด้วยจนกระทั่งเย็นวันเดียวกัน
กลับไปให้อาหารไก่กับอาหารอีกครั้งแต่ปรากฏว่า
ตรงประตูเหล็กด้านหน้าถูกเปิดทิ้งเอาไว้
ตัวเขาเองเอกใจเลยเข้าไปดูมันซะหน่อย
พบว่ากระสอบที่คุมเครื่องสูบน้ำอยู่น่ะ
มันปลิวหลุดออกมาแล้ว แล้วก็เครื่องสูบน้ำหายไป
ก็เลยไปสอบถามชาวบ้านระแวกนั้นปรากฏชาวบ้านก็บอกว่า
เห็นผู้ชายคนหนึ่งนะขับขี่รถจักรยายนเข้ามาที่บ้านสวนของตัวเขานั่นแหละ
ก่อนที่จะยกบางสิ่งบางอย่างขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วขับขี่ออกไปอย่างรวดเร็วครับ
ทั้งนี้ผู้เสียหายบอกว่าตอนนี้ตัวเขาเดือดร้อนมากนะ
เพราะว่าเพิ่งซื้อเครื่องสูบน้ำมาได้ประมาณหกเดือน
ราคาเครื่องสูบน้ำคุณว่าเท่าไหร่

เครื่องของพี่เขาที่หายไปในสี่พัน
คือถ้าอย่างดีหน่อยก็เป็นหมื่นนะครับ
ก็ตอนแรกเขากะว่าจะนำมาเนี่ยให้คุณพ่อของเขาเนี่ยได้สูบน้ำมาทำการเกษตร
แล้วก็จะเก็บน้ำเอาไว้เพื่อจะมารดน้ำผักอะไรแบบนี้
แต่ก็มาโดนขโมยไปซะก่อนครับ
ก็ฝากเตือนประชาชนในระแวกนั้นด้วยนะฮะ
ที่ มีบ้านสวนหรือว่ากระท่อมตามทุ่งนาเนี่ยระมัด
ระวังเหมือนกันกับของที่มีค่าถ้าเป็นไปได้ก็เก็บกันเอาไว้
แต่ผมเข้าใจเครื่องสูบน้ำจะให้เก็บยังไง
เอากระสอบคุมเอาไว้แล้วอะไรก็ไว้แล้วใช่ไหม

เครื่องสูบน้ำหรือว่าปั๊มน้ำมันก็ต้องอยู่ด้านนอก

ปั๊มน้ำมันก็อยู่นอกบ้านใครจะยกมันเข้ามาในบ้านตอนนอนนะเอาจริง

ฝากไปยังเจ้าหน้าที่แล้วกันช่วยกวดขันกันหน่อยนะค่ะ